คุณผู้ชมคะฝนตกแบบนี้ขยบมานี่ค่ะคุณผู้ชม
เรามีเรื่องเล่าชวนคนหัวลุกค่ะจากพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
ซึ่งพี่บอลเนี่ยได้เล่านะคะในงานสวดพระอภิษฐรรมศพของพี่โรเบิร์ตสายควันคืนที่สองค่ะคุณผู้ชม
คือพี่บอลเนี่ยเล่านะคะว่ามีพี่นวลค่ะนะคะ
ซึ่งเป็นคนสนิทที่อยู่ข้างบ้านพี่โรเบิร์ตเนี่ยมาบอกพี่บอลว่าเห็นพี่โรเบิร์ตมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านตัวเอง
เพราะเข้าบ้านไม่ได้แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเสียชีวิตคุณผู้ชม
พี่นัวเนี่ยบรรยายสภาพพี่โรเบิร์ตเหมือนกับตอนพี่โรเบิร์ตเนี่ยนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไม่มีผิดเพี้ยนเลยค่ะ
ทั้งที่พี่นวลคนนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำอะ เราไปฟังคลิปบางส่วนบางตอนที่พี่บอลเล่าในงานกันหน่อยค่ะ ค่ะ พี่นวลบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าเขา โทรหาพี่นวลพี่นวลครับ พี่นวลบอกว่าเอ้ยพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้มาเพราะพี่เป็นประจำเดือนพี่มาไม่ได้ พี่นวลตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่ พี่เบิร์ดอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านไหนหน้าบ้านเขา เขายืนร้องไห้ เครับ ครับ ขายืนร้องไห้ เข้าบ้านไม่ได้
เข้าบ้านไม่ได้ เพราะเจ้าที่ไม่อนุญาต เขาก็ถามว่าจุดธูปก็บอกจุดธูปแล้วแต่จุดสามดอก ครับ
เขาบอกจุดสามดอกคือไหว้พระ ก็แล้วต้องจุดกี่ดอกครับ ต้องจุดกี่ดอกนู่นนะ
เพราะเขาเขาเขาห่วงบ้านเขาเพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาเขาเสียชีวิต พี่นวลบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิต ครับ
ที่พี่นนท์เห็นคือ ดวงตาเหม่อลอย แล้วมีน้ำลายข้างปากใส่ชุดโรงพยาบาลเหมือนที่เรา ถูกต้องครับ ที่เราเห็นกัน
ที่เราไปเยี่ยม พี่นวลไม่ได้มาพี่นวลไม่ได้เห็นมีแต่เราสองคนที่รู้ว่า พี่เบิร์ดตอนนั้นเป็นยังไงที่เรา คุณผู้ชม
หลายคนในวงการบันเทิงจ๊ะอาสยามนับถือ แกเหมือนมี ค่ะ
เซนต์อะแกแกเหมือนมองหน้าใบตองแล้วแกรู้เรื่องราวเลยใบ
วันนี้พี่แจ๊กกะรีนจะไปที่งานศพพี่โรเบิร์ต ก็เสร็จจาก
รายการก็จะไปร่วมงานศพพี่โรเบิร์ตนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ติดตามข่าวกันต่อได้นะคะ ใช่ค่ะยังไงก็ขอให้พี่โรเบิร์ตไป
สู่สุขติด้วยค่ะ อืมนะคะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะนะคะเรื่อง
ของความเชื่อเรื่องตัวเลขนะเพราะว่าเขาบอกว่านะคะมีเอ่อตัว
เลขที่มันแบบไปตรงกับเรื่องฝาโลงฝาโลงด้วยมี
คลิปช่วงนี้ด้วยคุณผู้ชมไปฟังเลยค่ะ
ฝาบ้านของเขา ผมไม่ขอใช้ว่าฝาโลงนะ ครับ ฝาบ้านของ

ศูนย์แปด ครับ แล้วพศของเขาคือ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด
คุณทำบุญให้เขาด้วยครับนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์นะครับ
นะครับพี่เบิร์ดนะ ขอให้มันมาเถอะ พี่พี่จะได้ อีก
สาธุเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมขานะ ใช่แล้ว